ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่หวาน

ต้องบอกว่าหลังจากมีปัญหาระหองระแหงกัน

เพราะว่าไม่สบายเสียงแหบหนักมาก
ก็มีบุรุษพยาบาลหนุ่มหล่ออย่างสันประชากรนี่แหละค่ะ

หาไปให้นะคะที่โรงพยาบาลก็คงจะไม่จัดเต็มขนาดนี้
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาทำงานได้แล้วนะตอนนี้นะคะ
แล้วนักแสดงหนุ่มก็เผยถึงอาการของต้นหอมในช่วงนั้น
ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะเจ็บคอมาก
รับประทานยาก็ไม่หายจึงต้องแอดมิตรเพื่อเช็คร่างกาย
พอผลออกมาดีเจสาวก็มีอาการแค่เป็นหวัดธรรมดานะคะ

โดยต่อจากนี้ก็ต้องให้ต้นหอมพักผ่อนให้มากขึ้น
ซึ่งหนุ่มสันก็พร้อมที่จะดูแลจ้า

ตอนแรกก็สันนิษฐานว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เป็นแค่เขาพักผ่อนน้อยแล้วก็นอนน้อยก็เลยแบบป่วยหนัก
แล้วก็แบบหายใจไม่ค่อยสะดวก
อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่หายไวเพราะเราดูแลดีหรือเปล่า
น่าจะเป็นเพราะพักผ่อนเยอะมากกว่าครับ

หมอนัดไปตรวจอีกทีน่าจะประมาณ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี
เอาล่ะใครอยู่บ้านไหนจังหวัดไหนบอกมาได้แล้วกัน
ทักทายกันมาหน้าจอเนาะผ่านไลน์ไทยรัฐนะคะว่าอากาศบ้านคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้คุณใบตองไลน์มาบอกคีรีวงฝนตกหนักมาก
สลับกันไปนะคะทั่วถึงแล้วทั่วประเทศตอนนี้
อากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปวนระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ